เดี๋ยวจะพาลงใต้ไปดูการแข่งขันนกกรงหัวจุก
คุณผู้ชมนานทีจะได้ดูบรรยากาศไปเร็วค่ะ
มาที่นี่เลยที่นี่เลยจังหวัดยะลา
โอ้โหงานใหญ่ค่ะคุณแล้วบอกเลยนะว่าเขาเป็นงานที่แบบจัดแบบจริงจัง
และยิ่งใหญ่ประจำปีมากนะคะแบบเรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวเล่าสู่กันฟัง
บรรยากาศนี้คือการจัดการแข่งขันนกกรงหัวจุกณสนามอาเซียนที่จังหวัดยะลา
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมของการจัดงานมหากรรมแข่งขันนกเขาชวาเสียงอาเซียน
ครั้งที่สามสิบหก ระดับอาเซียนนะคะคุณจัดขึ้นโดยเทศบาลนครยะลาค่ะ ค่ะ อาเซียนนะ
เป็นการส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมในท้องถิ่นแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวด้วย
รวมไปถึงเป็นการเสริมสร้างความสามัคคีในพื้นที่ในชุมชนด้วยนะ
โดยเฉพาะบรรดาคนที่ชื่นชอบแล้วก็รักในการเลี้ยงนกกรงหัวจุกในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนะ
ทั้งจังหวัดยะลาปัตตานีนราธิวาสรวมไปถึงภูมิภาคอื่นของประเทศ
รวมถึงประเทศเพื่อนบ้านของเราด้วยเช่นเดียวกัน
และแน่นอนว่างานนี้เป็นงานใหญ่มีผู้สนใจส่งนกเข้าร่วมแข่งขันทั้งสามประเภทกว่า

ปกติคิดว่าเขาจะเรียกกตินกไง เออ

กติกาก็คือว่ากรรมการเขาจะเป่านกหวีดแบบนี้
เหมือนเป็นการให้สัญญาณเริ่มต้นการแข่งขัน
เป่าเสร็จปั๊บนะคะจะนำขันเจาะรูหย่อนลงในถัง

ใช้เวลาแค่สิบสามวินาทีเท่านั้น

เนี่ยขันเจาะรูอย่างนี้ จบแล้วนะจบแล้วจบแล้ว

จากนั้นนะคะผู้ที่ส่งนกเข้าร่วมแข่งขันเนี่ย
เขาลุ้นติดขอบสนามแล้วก็มีการปรบมือเรียกชื่อนกของตัวเองอย่างต่อเนื่อง
เหมือนเป็นการกระตุ้นให้นกกรงหัวจุกขันเป็นจังหวะ
ตามยกตามดอกนกตัวไหนทำได้เข้ารอบทำได้เข้ารอบ
มันจะเป็นรอบเป็นดอกมันนะ

บมือเอ่ยส่งเสียงเอ่ยอะไรอย่างนี้

ชนะแล้วเหรอชนะ
เหมือนเรียกชื่อแล้วก็ตบมือไปด้วยชนะขันลูกขันร้องลูกร้อง เฮ้ยแพ้

หลายประเภทนะคะส่วนกองเชียร์อย่างที่เห็นเลย
ออกลีลาการเชียร์นกตัวเองแบบสุดฤทธิสุดเด็ด
ก็คือเป็นสีสันบรรยากาศในการแข่งขันนกกรงหัวจุกระดับอาเซียน
ยิ่งใหญ่มากแล้วอย่างที่บอกว่ามันเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านเขาด้วยนะคะ
จัดขึ้นกระตุ้นการท่องเที่ยวเศรษฐกิจรวมถึงความสมัครสมานสามัคคี ดีมาก
แต่เจ้านกประเภทนี้ราคามันแพงนะ

คบประงมอย่างดี จำได้มันมีข่าวที่งูเข้าไปกิน
นกกรงหัวจุกเขาอะ เจ็บปวดมากจริง ตัวเป็นแสน
แล้วกรงเนี่ยแต่ละคนเขาก็แบบเลือกอย่างดี
แกะสลักหรือบางทีตรงตะขอแขวนเนี่ยก็ต้องแกะสลักมาจากเงิน
เรียกว่าทุกอย่างก็คือมีค่ามีราคาจริงนะ